เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนกับหมาที่ฝ่ายธรรมะ

แต่ไม่ได้โฟกัสที่การใส่บาทธรรมดา
โฟกัสที่แฟชั่นการแต่งกายของทั้งน้องหมาและคน

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวน่ารัก
ระหว่างน้องหมากับเจ้าของที่มีหัวใจไฟธรรมะ
ออกมาตักบาทตอนเช้าทุกวัน
แต่สิ่งที่ทำให้ต้องพูดถึงก็คงเป็นเรื่องของชุด
ที่นัดกันมาเหมือนเป๊ะกันทั้งหมาและเจ้าของ
แต่ละชุดจะเป๊ะปังขนาดไหนไปชมครับ
ริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิคายุโกภวะอภิวะชนะสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา
โอ้ยเลิศมากลูกเอ๋ย
ดูเป็นนางฟ้าตัวเล็กตัวน้อยเลยทีเดียว
สวยครบเซตทั้งน้องหมาและเจ้าของเลยล่ะครับ
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้จักทั้งสองตัวกับอีกหนึ่งคนเป็นอย่างดีแน่นอน
เจ้าของน้องหมาสองตัวนี้ชื่อคุณบูม
เป็นเจ้าของร้านหมูกระทะเทยกระทะ
เขาชอบจับเจ้าหมูทะกับแปปซี่
สุนัขพันธ์ไทยของเขามาใส่ชุดสวยน่ารัก
ใส่บาทยามเช้าพร้อมกับเขาเนี่ยทุกเช้าเลยครับ
ถ้าใครติดตามจะเห็นชุดใส่บาทหลายคอลเลคชั่นมาก
ไม่ว่าจะเป็นชุดขาวถือศิลป์แถมมีใส่วิกให้ด้วย
โอ้โห สวยเลิศสแมนแตนไปเลยนะเธอ
ส่วนอีกชุดหนึ่งน่าทึ่งเหมือนกัน
ทำเอาพระอึ้งก็คือสองชุดนี้เลย

แต่ว่าเรสส้มเนี่ยมันน่าคิดอยู่นะจ๊ะ
นี่นี่นี่ชุดยมทูตก็มานะ
ชุดนี้เข้ากันอยู่เหมาะกันเลย
ส่วนอันนี้ชุดไม่มี
มาแต่หน้าไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าคุณภูมิ
ดูแล้วกับซี่กับหมูทะก็น่าจะชินแล้วล่ะครับ
แหมที่ได้แต่งตัวแบบนี้ตลอดออกมาใส่บาททุกเช้า
แล้วหลวงพ่อก็คือเก่งมากนะครับท่าน
ที่กลั้นคำได้ให้สินให้พรจนเสร็จ
ท่านก็คงจะชินตาไปแล้วล่ะครับ

ให้คนดูเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
เราสนับสนุนให้คุณภูมิแต่งตัวแบบนี้
ให้น้องหมูทะและแปปซี่แบบนี้
ไปเรื่อยๆดูแล้วฮาดีครับ

ตื่นมาใส่บาทว่ายากแล้ว
มาแต่งตัวให้หมาแมวและตัวเองก่อนใส่บาท

คือถ้าคุณผู้ชมจำได้เขาคือคนที่ไปเอาหมามาจากร้านหมูกระทะ
เป็นคอนเทนต์คนนั้นแหละที่เขาไปเอาหมาข้างทางกลับบ้าน
ตื่นมานอนอยู่กับหมาที่ร้านหมูกระทะ
แต่สุดท้ายมันเหมือนเปลี่ยนชีวิตเขาจริงนะ

ใช่ น่ารักมากชื่นชมค่ะ